นับสนุนโดย M Alert จากบัวหลวง M Banking กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องค่ะ
หลังจากที่ไปคุยแคะแงะสูตรกันแบบหมดเปลือกกันมาแล้ว
ก็ได้เวลาพิสูจน์รสชาติกันแล้วจ้า
ซึ่งวันนี้คุณแม่ก็ขอจัดหนักจัดเต็มถึงสามชาม
ให้คุณน็อตคนเดียวเลย
แต่ในระหว่างทำเราก็ไม่ไหวจะไปล้วงเคล็ดลับเล็กน้อย

เพราะแอบทราบมาว่าคุณแม่เนี่ยสามารถกำหนดความเหนียวและความนุ่มของเส้นได้ด้วย
อ้าวคุณผู้ชมเลิศมาละ
โดยเทคนิคทั้งหมดนี้นะคะก็อยู่ที่ถั่วงอก
เขาก็จะใส่เส้นก่อนแล้วตามด้วยถั่วงอก
พอเส้นได้ที่ถั่วงอกก็จะสุกพอดี
ส่วนถ้าใครที่ชอบเส้นแบบเหนียวหนึบที่ร้านก็จะลวกโดยการใส่ถั่วงอกลงไปก่อน

โดยเทคนิคนี้ไม่ห่วงนะจ๊ะ
แต่ถ้าอยากรู้ว่าจริงเหรอบอกได้คำเดียวว่าดิ่งตรงมาร้านนี้ด่วนๆจ้ะ
เอาล่ะทั้งสามเมนูขายดีของทางร้านก็อยู่ตรงหน้าผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
แต่ก่อนอื่นเลยต้องขอชิมลูกชิ้นก่อน

เพราะลูกชิ้นนี่ถือว่าเป็นจุดเด่นของทางร้านเลย

งั้นให้คุณน็อตคุณน็อตลองทานลูกชิ้นเอ็นนะครับ
วิธีการทานคือตักเนื้อพริกนะครับ เนื้อพริกอย่าไม่
ไม่จำเป็นต้องเอาน้ำจากเนื้อพริกมานะครับ
คุณน็อตใช้ตะเกียบตักเนื้อพริกวางบนลูกชิ้นเอ็นครับครับผม
แล้วก็เชิญ ชิมได้เลยครับ แล้วก็ทาน
นะ อืม ลูกชิ้นเอ็นนี่มัน เนื้อมันแน่นนะ ครับ
แน่นเหนียวกำลังดีเลยอะกรุบ
รวมถึงตัวพริกดองตัวเนี้ย มันความเผ็ดกำลังดีแล้วก็มีเปรี้ยวแบบติดปลายหวานนิดนิด
ครับนะครับผมวิธีการทำนี่ทำยังไง
อ๋อซื้อพริกก่อน พริกหอมเชียงใหม่ มาล้างแล้วก็ใส่ไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรอะ พริกอะไรพริกอะไร พริกหอมเชียงใหม่
มาผึ่ง ผึ่งลมไว้ มาผึ่ง พอมันแห้ง มาผึ่ง
ก็มาตัด ใส่ตู้เย็นให้พริกแห้งเลย

ใช่ครับ สดแล้วก็ปั่นแล้วเราก็ใส่ตู้เย็น

มาดูเมนูกันบ้างนะฮะอันนี้ก็คือ
เส้นหมี่แห้งลูกชิ้นเนื้อเปื่อยครับ ลูกชิ้นเนื้อเปื่อยนะครับผม
เนี่ยอืม มันมีความหอมของมันอะแม่มันหอมจากอะไรอะหอมแบบ
น้ำมันกระเทียมเจียว เราเอามาคลุกกับเส้นที่เป็นแห้งด้วย ครับผม ทีเด็ดเลยครับ
มันจะร่วนๆนะครับผม ลื่นๆร่วนๆเนี่ยแล้วก็จะมีใช่

มันนุ่มไปหมดเลยเพราะว่ามันผ่านการต้มมาตั้งหกชั่วโมง
ใช่ พอจะเอามาใช้กับน้ำก็นุ่ม นุ่มไปหมดเลยฮะอืม
แห้งผ่านไปแล้วอะมาน้ำกันบ้าง อันนี้เราทุกอย่างคงไม่ได้แตกต่าง ครับ
เท่าไหร่หรอกเพราะเหมือนกับ ต้องชิมที่ตัวน้ำซุป
น้ำซุปหวานหอมและสำคัญคือมันไม่มีกลิ่นเหม็นของเนื้อครับ
ปกติเนื้อมันจะมีกลิ่นสาบที่เป็นเอกลักษณ์ของมันใช่ไหม ครับ
แต่อันนี้ไม่มีเลยอะครับผมทำยังไงอะ ก็อย่างที่เมื่อกี้ทำให้คุณนบดู
เราใช้ของดีทุกอย่าง ใช้อย่างนั้นมันก็เลยมันก็เลยไม่มีสาบของเนื้อเลย
มันก็เลยหอมแล้วมันก็ มันก็ลื่นคอไปหมดเลยนะครับผมอันนี้ไม่ชิมไม่ได้เลย เนื้อน่อง
อันนี้ก็จะมีเทคเจอร์ของกล้ามเนื้อมันอยู่

ก็มีให้เคี้ยวบ้างจากที่หลายอันมันจะนุ่มนุ่มไปหมดเลย

เพราะว่าทำไว้รองรับสำหรับลูกค้าที่ไม่ทานเนื้อวัวครับ

แต่ก็ยังคงความความหอมความหวานของมันอยู่
ครับผมไม่แปลกใจว่าทำไมถึงเปิดมาได้ถึงห้าสิบกว่าปี
ถ้ายังคงคุณภาพที่ได้มาตรฐานแบบนี้
ถึงเป็นที่ยอดนิยมของชาวบางพลัดแถวนี้นะ

ความละมุนละมัยของตัวก๋วยเตี๋ยวเองเนี่ยมันมัน

จุบันเห็นว่าไม่ได้มีแค่ร้านนี้ร้านเดียวแล้ว

อีกที่หนึ่งจะเป็นโรงอาหารของคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ซึ่งที่นี่นี่จะมีก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยรสเด็ดเสริมเป็นเมนูพิเศษด้วย
อ๋อมีเมนูเสริมเป็นสุโขทัยรสเด็ดด้วยอ่าครับผม ครับ
เร็วนี้ก็จะมีอีกสาขาหนึ่ง เราได้รับเกียรติจากทาง

เชิญเราไปขายที่อาคารเป็นร้านอาหารสวัสดิการชั้นสี่ครับ

ร้านดั้งเดิมตอนนี้นะครับอยู่ซอยจรัญสนิทวงศ์

เข้ามาประมาณสัก ห้าสิบ เมตร
มองทางซ้ายมือนะครับอาคารชั้นเดียว

แต่สำหรับใครนะคะที่อยากมาริมลองความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวจากร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำใสบางพลัดสาขาดั้งเดิม
สาขานี้เปิดอาทิตย์ละสามวันเท่านั้นจ้า
ก็คือทุกวันเสาร์วันอาทิตย์และวันจันทร์
ตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงเย็น
ย้ำอีกครั้งนะคะว่าสาขาจรรย์สนิทวงศ์เจ็ดสิบสอง เปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์
ดังนั้นวันนี้ดูเล่าเส้นเป็นเรื่องจบก็ดิ่งตรงไปได้เลยค่ะ
คุณแม่อนงรอ standby หน้าร้านต้อนรับทุกๆคนค่ะ
Welcome แหม
แม้แต่จะว่าไปถ้าเอาใจคนรักเนื้อก็คงยังไงยังไงอยู่นะคะ
สำหรับใครที่ไม่ทานเนื้อเราก็ยังมีตัวเลือกอื่นมาแนะนำกันอีกนะจ๊ะ
อย่างร้านต่อไปที่คุณน็อตจะพาไปก็เป็นคาเฟ่เล็กที่เต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียว
คาเฟ่นี้จะมีเมนูเส้นอะไรให้เราได้สืบสาวราวเส้น
ตามคุณน็อตไปหาคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ

คุณภูมินะฮะ เจ้าของร้านกาแฟบ้านบางอ้อ ครับผม

ณตอนนี้ปัจจุบันนี้รถไฟฟ้านี่ผ่านแล้วนะอยู่ข้างบนนี้

แต่เรายังคงความร่มรื่นอยู่ริมถนนจรรย์สนิทวงศ์แห่งนี้เลย

ในยุคที่คุณภูมิมาอยู่ที่นี่มาอยู่กี่ปีแล้ว?

ทั้งชีวิตแหละทั้งชีวิตใช่ไหม

บรรยากาศสมัยก่อนของแถวบางอ้อนี่เป็นไงครับ
ก็จะเล่าให้ฟังว่าแถวนี้แต่ก่อนเป็นย่านสวน
แต่ก่อนเป็นร่องสวน มีทั้งทุเรียน มีทั้งมะม่วง

มีน้อยหน่ามีลิ้นจี่นะฮะ

อุดมสมบูรณ์มากย่าน บางอ้อ เออ
เราก็ยังคงความเป็นธรรมชาติ ความเป็นสวนความรื่นรม ของบางกอกในยุคเก่าๆไว้
เก่า ก็จะเห็นต้นไม้ใหญ่ๆที่ร้านก็จะ มีอยู่เยอะเลยต้นไม้ มีต้นไหนที่เป็นต้นเก่าแก่บ้างในต้นนี้แน่เลย ครับ ใช่ ใช่ครับอ่าใช่
ใช่ อ่าต้นนี้คือต้นทองหลางครับแหมพี่น็อตตาถึงมาก
หลัง ครับอ่าใช่เวลาลูกค้าที่ เป็นผู้อาวุโสมาเนี่ยพอเห็นต้นนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเล่าให้ฟังเลยว่าอ่าต้นไม้ต้นเนี้ยอ่าเป็นต้นไม้พี่เลี้ยงสำหรับสวนทุเรียน อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้คิดว่าท่อทองหลางเนี่ยในย่านบางอ้อน่าจะเหลือเป็นต้นเดียวแล้ว

ผมว่าน่าจะเฉียดร้อยนะพี่ น็อต เฉียดร้อยนะ

ส่วนใหญ่จะเป็นเริ่มต้นจากร้านกาแฟถูกต้องไหม
เริ่มจากร้านกาแฟเล็กๆเลยตรงด้านหน้านะครับ

ก็ขยายเราก็ขายบริการอาหาร

ก็พอลูกค้าก็เรียกร้อง
เราก็พยายามหาเมนูมาให้ลูกค้าทำเรื่อย
ก็จนขยายเปิดโซนคาเฟ่เพิ่มขึ้นเรื่อย ๆด้านหลังครับผม

ก็มีทั้งเป็นอาหารอิตาเลียน อาหารฝรั่ง

เหมาะกับรายการของเราเลยเล่าเส้นเป็นเรื่องวันนี้นะครับผม
เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเมนูเส้นของทางร้าน

เราเตรียมเมนูที่เป็นเส้นแบบขายดี
เป็นแนวฝรั่งนะครับ แนวฝรั่ง แนวฝรั่งนะ

หน้าตาอาหารและรสชาติจะเป็นอย่างไรครับ

คุณพระคุณเจ้าเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวเลยนะคะเนี่ย

อย่างสปาเกตตี้ผัดน้ำพริกมันกุ้ง
แต่ว่าทั้งสองเมนูจะหน้าตาเป็นยังไง
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับความพิเศษและหน้าตาของเมนูทั้งสองเมนูนี้กันจ้าแน่
แน่ไม่ต้องเปลี่ยนช่องนะเดี๋ยวพลาดไม่รู้นะ